ที่เป็นห่วงว่าหลังจากที่ทีมหมูป่าทุกคนออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
กลับไปใช้ชีวิตตามปกติเนี่ย
จะรับมือกับแรงกดดันต่างนานาที่ถาโถมเข้ามาได้ไหม

ถ้าฟังจากที่ญาติญาติได้เปิดเผยช่วงที่ทำบุญ
ทำพิธีที่ถ้ำหลวงที่เราดูเมื่อช่วงแรก

อย่างคุณย่าของน้องคนหนึ่งก็บอกว่า

บอกหลานไปแล้วว่าหลานไม่ใช่ฮีโร่นะ
นี่เป็นแค่คนประสบภัยแล้วเข้าไปช่วยออกมา
เคยไปเรียนยังไงขี่จักรยานไปเรียนก็ไปอย่างนั้น
โตมาอยากจะได้อะไรก็ไปต่อสู้ฝ่าฟันเอา
เชื่อว่าทางครอบครัวของทีมหมูป่าทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
เข้าใจดีว่าหลังจากนี้ควรจะปฏิบัติตัวกันยังไง
ควรจะต้องยังไงสื่อเองนั่นแหละ
จะต้องไปถามตามไปคุยก็ต้องอยากรู้อะ
ก็เอาเป็นว่าเขาใช้ชีวิตตามปกติของเขาเนี่ยดีที่สุดแล้วนะครับ
ส่วนท่านที่ถามว่าแล้วจะออกจากโรงพยาบาลกันได้เมื่อไหร่
ทางหมอบอกว่าสักวันพฤหัสนี้น่าจะออกได้นะครับ
เก้ากรกฎาคมตอนนี้สุขภาพดีขึ้นจิตใจดีขึ้น

โอ้เร็วนะคะสองสามโลแล้วนะคะ

นายแพทย์เจษฎาโชคดำรงศุข ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
เปิดเผยว่าทางโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
โดยท่านผอโรงพยาบาลนะครับนายแพทย์ชัยเวทธนภัยศาล
ขณะนี้สุขภาพดีขึ้นภาวะทางโภชนาการก็ดีขึ้น
ทุกคนรับประทานอาหารได้ปกติน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง สองถึงสาม กิโลกรัม
สำหรับอาการล่าสุดณเช้าวันนี้นะครับเขาก็แยกเป็นกลุ่มเหมือนเดิมนะครับ
กลุ่มที่หนึ่ง สี่คนที่มารักษาเมื่อแปดกรกฎาคมนะครับ
ทั่วไปก็ปกติดีให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันไปแล้ว
กลุ่มที่สอง สี่คนที่เข้ามาเมื่อเก้ากรกฎาคมนะครับ
อาการทั่วไปปกติทานอาหารได้ปกติ ผลเอ็กซเรย์ปอดปกติทุกคน
ให้ยาปฏิชีวนะครบเจ็ดวันแล้ว
กลุ่มที่สาม ห้าคนนะฮะที่ช่วยมาวันสุดท้ายเลยเข้ามาสิบกรกฎาคม
อาการทั่วไปก็ปกติดีตอนนี้อยู่ในระหว่างรอให้ยาปฏิชีวนะจนครบเจ็ดวัน
กระทรวงสาธารณสุขบอกว่าทีมแพทย์จิตแพทย์พยาบาล
แล้วก็สหวิชาชีพของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมด้านจิตใจให้กับทีมหมูป่านะครับ
โดยให้ทำกิจกรรมกลุ่มตามกระบวนการทางจิตวิทยา
อย่างเช่นการสำรวจความรู้สึกภายในใจ
การจัดการกับความรู้สึกการสร้างความรู้สึกมั่นคงปลอดภัย
เผชิญหน้ากับปัญหาเพื่อประเมินความรู้สึกภายใน
แล้วก็เพื่อให้ทุกคนมีสภาพจิตใจพร้อม
ที่จะกลับไปใช้ชีวิตตามปกติหลังออกมาจากโรงพยาบาล
ซึ่งคาดว่าวันพฤหัสนี้สิบเก้ากรกฎาคม
ทั้งหมดก็น่าจะออกจากโรงพยาบาลได้ ค่ะ
ส่วนแผนการดูแลนะครับหลังจากออกจากโรงพยาบาลไปแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขก็มอบหมายให้โรงพยาบาลแม่สาย
กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในอำเภอแม่สาย
ร่วมกันดูแลต่อไปนะฮะทั้งเรื่องของสุขภาพร่างกาย
แล้วก็จิตใจด้วยนะครับอ่าซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาก็จะมีแบบ
ทีมหมอครอบครัวนี่มีครูในโรงเรียน ของเด็กที่จะมีสมุดคู่มือสุขภาพ
ไว้ดูแลด้านโภชนาการสุขภาพน้ำหนักตัว

ก็จะประเมินผลกันเป็นระยะต่อไป

ออกจากบ้านไปเจอใครเจอที่ไหนอะไรยังไง

เราถามแน่
แล้วบางทีบางคำถามพอถามบ่อยย้ำ

เขาต้องนึกย้อนไปถึงตอนลำบากเดิมเนี่ย

คนรอบข้างเวลาเจอทั้งสิบสามคน
ควรจะถามเรื่องอะไรไม่ควรถามเรื่องอะไร

แล้วก็ทำเหมือนกับว่า
เขาก็คือเพื่อนเราที่เพิ่งกลับมาบ้านนี่แหละ
งั้นเราสองคนก็ไม่ควรไปเจอ